ไปที่นครราชศรีมาหน่อยค่ะมีเหตุชิงทองเกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าคนร้ายลายนี้อยู่นะคะ
ถือปืนเข้ามาชิงทองอย่างอุกอาจ
กวาดของกลางไปได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมค่ะ
ตอนจะไปเนี่ยยังขู่ยิงพนักงาน
คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยคุณผู้ชมดู

บาทอะทองนะคะผู้ชายคนนี้สวมโม่งสีดำ
เชิดน้ำเงินเข้มลายทางข้างในใส่เสื้อยืดสีแดงนะคะ
กระโดดข้ามเคาน์เตอร์แล้วคว้าถาดทองรูปภัณฑ์

เนี่ยค่ะปีนขึ้นไปตรงไปที่ตู้โชว์ก่อนเลย

วินาทีคุณนัทพงศ์รวดเร็วมากสิบห้าวินาทีแล้วก็หนีไป
นี่คือเหตุการณ์ที่ห้างทองเยาวราชกรุงเทพตราช้างนะคะชั้นหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา
คือพนักงานในร้านเนี่ยก็คือคนช่วงวันหยุดอะนะคะ

เขาบอกว่าโดนเดินตรงเข้ามาแล้วชักปืนขู่
บอกว่านี่คือการปล้นเดี๋ยวยิงนะมีปืน

พนักงานหลายคนก็ได้แต่หลบเพราะว่ากลัวถูกยิงค่ะ
ทองทั้งหมดกี่เส้นครับ ยังไม่แน่ใจครับตัวนี้จำนวนยังไม่แน่ใจครับ ครับ ไปเลย หนึ่งถาด คือเอาถาด

โอเค

สิ่งที่คนร้ายได้ไปก็คือทองรูปภัณฑ์
หนักสามบาทห้าสิบเอ็ดเส้นด้วยกันนะคะ
น้ำหนัก ร้อยห้าสิบสาม บาทมูลค่าเนี่ย
ห้าแสน นี่แล้วดูภาพที่กล้องวงจรปิด

พลเมืองดีแจ้งบอกว่าคนร้ายใช้รถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับหลบหนีไปค่ะ
เตอร์ไซคันนี้ไม่มีป้ายทะเบียนนะคะและนี่คือพฤติกรรมของคนร้ายค่ะ
ตำรวจตอนนี้ก็ตรวจสอบวงจรปิดในเส้นทางที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซคันนี้หลบหนีไปค่ะ
นี่แหละค่ะใช้เวลา สิบห้า วินาที เอาทองไป หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ สี่ล้านกว่าบาท

ดูสิว่าจะได้ใช้เงินไหมสงกราน นะฮะ ค่ะ